ควายคุณผู้ชมควายพันมูล่าเพศผู้น้ำหนักหกร้อยกิโลกรัม
ถูกรถชนจนขาหักทั้งสองข้าง
เลยครับ นางสาวธัญลักษณ์บัวพันธ์อาสาสมัคร

ควายเพศผู้พันหมูล่าน้ำหนักกว่าหกร้อยกิโลกรัม
ที่เกิดอุบัติเหตุถูกรถชนขาหักเป็นขาหน้านะฮะหักทั้งสองข้าง
มีร่องรอยถลอกตามร่างกายนอนสมช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย

ทางด้านของกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือก็ไปอาบน้ำ
หาอาหารให้กินทายงทายาให้ทำทุกวิถีทางเลย
เพื่อให้ควายมูล่ามีชีวิตรอดต่อไป
แล้วก็นำไปดูแลที่วัดเก่าเจริญธรรมที่พังงานี่แหละนะครับ
จากการสอบถามชาวบ้านเขาบอกว่าควายตัวนี้

หลังวิ่งหลุดหลักข้ามถนนเพชรเกษมที่บ้านเขาเปาะ
ซึ่งรถเสียหายค่อนข้างเยอะเหมือนกัน

ก็เลยไม่ได้มีใครออกมารับว่าเป็นเจ้าของ
เจ้าของควายเพราะรถก็พังยับทีเดียว
เนื่องจากเกรงว่าต้องชดใช้ให้กับเจ้าของรถด้วย
แล้วก็ต้องรับผิดชอบเรื่องของอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้น
พร้อมตั้งชื่อให้ด้วยน้องบุญรักษา
ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วดีวันดีคืน
ดีมากกว่าวันที่ประสบอุบัติเหตุ
ก็สามารถกินอาหารเม็ดได้กินน้ำได้นะครับ
แต่ว่าที่น่าห่วงคือด้วยความที่มันตัวใหญ่นะคุณผู้ชม
น้ำหนักมันหกร้อยกิโลขามันหักมันลุกไม่ได้ไงเออมันเจ็บนะฮะ
ก็เลยขอให้ผู้ที่พอจะมีเครื่องมือเอาไปช่วยหน่อย
เป็นอุปกรณ์ช่วยให้มันสามารถพยุงตัวเจ้าบุญรักษาขึ้นมาได้
ให้มันหายดีหน่อยเพราะตอนนี้ดามไม่ได้เพราะมันยืนไม่ได้

ถ้ามันยังนอนอย่างนี้อาการอาจจะแย่ลงก็ได้นะคะ